คุณผู้ชมครับมาดูการปรับตัวของเกษตรกรกันหน่อยนะฮะ
พอจะปลูกอะไรหน้าฝนก็น้ำท่วมหน้าแรงน้ำก็ไม่พอ
พอก็ต้องหาอาชีพเสริมรวมกลุ่มกันขายป่อเปี๊ยะนะฮะ
เป็นรายได้เสริมไปประทังชีวิตไป
ไม่ได้รอเรื่องของธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ชาวบ้านที่บ้านวังน้ำขาวนะฮะตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
กำลังขมักเม่นกันในการห่อป่อเปี๊ยะเพื่อส่งขายให้ทันลูกค้า
แนวคิดทำป่อเปี๊ยะเนี่ยมาจากนายสมคิดน้ำเงินสกุลนีครับ
แล้วก็นางอารับจ้ายประเสริฐสองสามีภรรยาก็อยากจะหาอาชีพเสริม
นะฮะจากการทำสวนทำไร่ต่างนะก็เลยไปเรียนทำขนมป่อเปี๊ยะครับ
จนทำเป็นอาชีพขึ้นมาได้ทำส่งขายให้กับลูกค้านะฮะ
ทั้งใน ตำบล นะฮะแล้วก็ต่างตำบลนะครับนะฮะ
ซึ่งตอนนี้ลูกค้าเนี่ยประทับใจเป็นอย่างมากนะเขาบอกอร่อยมากเลยเนี่ย
บอกต่อกันไปเยอะแยะมากมาย ใช่แล้วจะบอกว่าแบบนี้นะก๊อฟคุณผู้ชมแล้วก็พี่เบิร์ต
ปัจจุบันเนี่ยมีลูกค้าขาประจำจากกรุงเทพนะสั่งปอเปี๊ยะทุกสัปดาห์แล้วสั่งทีละเยอะๆนะคะ
ก็เลยทำให้กำลังการผลิตในครัวเรือนตอนนี้ต้องบอกว่าไม่เพียงพอนะคะ
ก็เลยนำไปสู่การจ้างจ้างงานกับกลุ่มแม่บ้านคนในชุมชนเห็นไหมเนี่ยดีต่อต่อ
ส่งต่อเรื่องของสิ่งที่ดีนะคะกลายเป็นว่าคนในชุมชนเนี่ยก็มีรายได้ไปด้วย
งานไปด้วยเลย ใช่มารับจ้างหอปอเปี๊ยะค่ะสามสิบชิ้นได้สี่บาท
บางคนมีความชำนาญในการห่อก็ทำให้มีรายได้เฉลี่ยเฉลี่ยสูงเนี่ย
วันละเจ็ดร้อยบาทเลยนะวันละเจ็ดร้อยบาทนอกจากนี้ยังทำให้กลุ่มแม่บ้านมีรายได้เสริมจากการ
รอเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะคะ ปอเปี๊ยะของที่นี่ค่ะ
คุณผู้ชมมีอะไรบ้างไส้ไส้กุ้งแห้งไส้พริกไทย
ส่วนการสั่งซื้อยอดสั่งซื้อในวันอาทิตย์นะก็จะเริ่มทำในวันจันทร์กับวันอังคาร
จากนั้นลูกค้าก็ต้องเดินทางมารับป่อเปี๊ยะเองที่บ้าน ส่วนใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้
เบอร์โทรศัพท์จัดให้หน้าจอแล้วนะจ๊ะ อร่อยมาก ทานกับอันนี้นะ แตงกวา
ใช่ไหมคะ น้ำจิ้มก็หวานเนอะ น้ำจิ้มถั่วเนอะ โอ้ดูเนื้อทอดเนื้อกรอบเชียวว่ะ
ใช่ ไส้กุ้งแห้งเนี่ยชอบ หิวแหละดูออก เหลืองเหลืองทองทอง เราสามคนนะหิวอะคุณผู้ชม